คุณผู้ชมคะมาถึงเรื่องนี้ค่ะที่คุณผู้ชมรอฟังกันอยู่นะคะ
กรณีการเสียชีวิตของคุณแตงโมนิดาเรื่องที่ดูเหมือนว่าจะจบแต่ยังไม่จบ
ดูเหมือนว่าชัดเจนแล้วแต่ก็ยังไม่ชัดนะคะ
คุณผู้ชมที่ตามข่าวนี้คงได้ฟังการแถลงสรุปสำนวนคดีของตำรวจเมื่อ ยี่สิบหก เมษายน
คุณผู้ชมตั้งใจฟังจนตั้งข้อสังเกต ว่ามันมีภาพที่ทางตำรวจนำมาแถลง ครับ
เป็นภาพบาดแผลที่ขาของคนคนนึง
แล้วตำรวจก็แถลงในลักษณะที่ว่าบาดแผลที่ขาภาพนี้ที่เอามาให้ดู
เป็นบาดแผลที่เย็บแล้วแล้วลักษณะการเย็บเนี่ยค่ะ
ว่านี่แหละบาดแผลที่เกิดจากใบพัดเรือมันจะมีลักษณะแบบนี้
คุณผู้ชมก็สังเกตจนโอ้โหคุณผู้ชมบอกว่าแล้วแผลเนี้ย ขาเนี้ยแผลใคร

ทุกคนคิดว่าเป็นเป็นของคุณตังโมด้วยซ้ำนะ
ค่ะสุดท้ายแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ไงคะ
มันเป็นภาพที่ตำรวจไปเอามาจากอินเทอร์เน็ต
คือมีการตั้งข้อสังเกตมีการวิจารณ์กันเยอะ
จนวันนี้ตำรวจนัดแถลงอีกทีนึงแถลงเรื่องนี้เลยอะเรื่องนี้เรื่องเดียวเลยอะ
ใช่ค่ะแล้วมันก็ขึ้นมาว่าเป็นบาดแผลของชาวต่างชาติคนนึง
ที่ถูกของมีคมบาดและของมีคมนั้นเขาไม่ได้ระบุด้วยซ้ำว่าเป็นใบพัดเรือหรือเปล่า

แต่ตำรวจเอามาแถลงในลักษณะที่ว่านี่ไงบาดแผลที่โดนใบพัดเรือ

โอ้โหคนก็เลยตั้งคำถามไปที่ตำรวจนะคะ
ว่าโอ้โหตำรวจเวลาแถลงคดีใหญ่ข่าวใหญ่ขนาดเนี้ย
ภาพที่นำมาใช้ในการแถลงมันต้องมีที่มาที่ไป
ต้องบอกได้ชัดเจนต้องตอบได้ทุกคำถามของประชาชน

ทีนี้ค่ะเราก็เลยให้คุณผู้ชมย้อนฟังคำแถลงของตำรวจอีกทีนึง
เมื่อ ยี่สิบหก เมษายนเกี่ยวกับภาพภาพนี้นะคะ
แล้วก็เทียบเคียงกับคำแถลงวันนี้
ที่ตำรวจชี้แจงเกี่ยวกับภาพภาพนี้ลองฟังดูค่ะ ลักษณะบาดแผลมีการโค้ง
ลักษณะนี้ ซึ่งเมื่อจำลองนำใบพัดเรือหมุนเฉือนลงบนดินน้ำมัน ก็จะได้แนวเว้าโค้งในลักษณะเดียวกัน และยังมีข้อมูลอ้างอิงจากกรณีต่างประเทศที่มีผู้เคราะห์ร้ายถูกใบพัดเรือชนิดเดียวกันปั่นขา
นี่ค่ะเราเปรียบเทียบนะคะคำแถลงของตำรวจเกี่ยวกับภาพนี้
เมื่อ ยี่สิบหก เมษายนที่เป็นการแถลงสรุปสำนวนคดี

เสียงพูดที่ใช้คำว่าอ้างอิงจากกรณีต่างประเทศ
ที่มีผู้เคราะห์ร้ายถูกใบพัดเรือชนิดเดียวกัน
ปั่นขา บาดแผลหลังการเย็บมีลักษณะโค้งเว้า
เช่นเดียวกับบาดแผลของคุณแตงโม แต่จากการไปหาข้อมูลของหลายหลายท่าน อืม
ที่เอาภาพนี้ไปเสิร์ชในอินเทอร์เน็ตครับบาดแผลที่ตำรวจเอามาใช้
เป็นภาพของชาวต่างชาติที่เขาไม่ได้ระบุว่าเป็นบาดแผลที่โดนใบพัดไงคะ
คืออันนี้ไม่ใช่บาดแผลจากร่างของคุณตังโมหรอกแต่ตำรวจบอกว่าถูกใบพัดเหมือนกัน
ใช่ค่ะคือเอาจริงพี่อุ๋ยแฟร์กับตำรวจนะวันที่แถลงยี่สิบหกเมษายน
ตำรวจก็ไม่ได้บอกนะคะว่านี่คือแผลของคุณตังโมนะคะ อ่าไม่ใช่ไม่ได้บอกว่าเป็นแผลคุณตังโม
แต่บอกว่าเป็นชาวต่างชาติที่ถูกใบพัดเรือเหมือนกัน
ดังนั้นประเด็นสำคัญคือ มันไม่ใช่แผลจากใบพัดเรือไงคะ
เพราะพอคนไปหาข้อมูลไปดูมาอุ้ยเขาไปประสบเหตุในงานเลี้ยงอะไรประมาณอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะดังนั้นวันนี้ที่ตำรวจแถลงตำรวจก็บอกว่าให้ย้อนไปฟังอีกที
เมื่อยี่สิบหกเมษายนว่าในคลิปที่ตำรวจเอามาเปิดอะ
พูดว่ายังไงโอเคมันก็ชัดตำรวจไม่ได้บอกว่าภาพที่เอามาให้ดูคือแผลของคุณแตงโม
ตำรวจใช้คำพูดที่ว่ามันคือบาดแผลของชาวต่างชาติ
แต่โดนใบพัดเรือ ดังนั้นประเด็นสำคัญมันคือไอ้คำว่าโดนใบพัดเรือนี่แหละ นี่ไง
ซึ่งมันไม่ใช่วันนี้พอตำรวจแถลงอีกทีตำรวจก็ขออภัย
ครับ ว่าให้ข้อมูลที่อาจจะคลัดเคลื่อนอะไรแบบนี้ค่ะ
ดังนั้นคุณผู้ชมคะเรื่องของภาพภาพนี้เอาให้ชัดกันแบบนี้ดีกว่า
ภาพนี้นะคะมันคือภาพบาดแผลที่ขาของเมซี่กรู
นักศึกษาสาวที่เคยได้รับบาดแผลนี้จากงานสังสรรค์ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า
ข้อความถ้าแปลเป็นภาษาไทยจากสื่อต่างชาติเนี่ยนะคะ
เขาจะใช้ข้อความว่าหญิงสาววัยยี่สิบเอ็ดปี
ได้รับบาดเจ็บขณะร่วมงานเลี้ยงที่โรงแรม ยี่สิบ กันยายนปี หกสอง
ถูกของมีคมกรีดที่ขาขวาลึกสามสิบเซนติเมตรไม่ทราบว่าเป็นของมีคมชนิดใด
อันนี้สำคัญถูกของมีคมกรีดที่ขาขวา
ไม่ทราบว่าเป็นของมีคมชนิดใด คือสื่อต่างชาติไม่ได้บอกด้วยซ้ำว่าภาพนี้แผลนี้เกิดจากใบพัดเรือไงคะ ครับ
วันนี้น้องมิ้นท์คุณอรัชพรผู้ประกาศข่าวของเราทักไปเลยนะคะ ครับ
ทักไปถามถึงเรื่องนี้จากตำรวจสแตฟฟอร์ดนะคะก็ได้รับคำตอบมาว่า
ผมยืนยันว่าบาดแผลนี้เป็นบาดแผลของหญิงสาวคนหนึ่งจริงแต่ตอนนี้ไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลได้
แล้วก็อีเมลไปหาเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบคดีนี้แล้วเดี๋ยวจะติดต่อกลับมานี่นะคะ
แล้วก็บอกกับน้องมิ้นว่าไม่ต้องติดต่อกลับไปที่เขาแล้วนะเดี๋ยวเขาจะติดต่อกลับมาเอง
และเขาก็ยืนยันว่าเป็นบาดแผลของหญิงสาวที่ชื่อว่าเมซิกรูจริงจริงอะค่ะ ครับ
เรื่องราวนี้นะคะ ขุดโดยชาวเน็ตค่ะ นำมาซึ่งคำถามไปที่การทำงานของตำรวจแบบปฏิเสธไม่ได้
ดิฉันไม่ได้จะโจมตีตำรวจนะคะแต่มันเกิดคำถามจริง
มันเกิดคำถามจากประชาชนจริงๆว่าการที่คดีของคุณแตงโมเป็นคดีใหญ่มาก
แล้วคนติดตามกันเยอะมากแต่ตำรวจเอาภาพบาดแผลของชาวต่างชาติที่ภาพมันยังไม่ได้สรุปเลยว่าโดนจากใบพัดเรือ
แล้วเอามาเทียบเคียงกับแผลของคุณแตงโมที่ตำรวจพยายามจะบอกว่าโดนใบพัดเรือ
มันก็ เลยทำให้เกิดความ เข้าใจ ผิดหรือ เปล่านะ คะ ก็นำมา ซึ่งการที่ตำรวจ แถลง วันนี้ บ่ายสาม โมง นะคะ นเฉียงลงบน ดินน้ำมัน ก็จะได้แนวเว้าโค้ง ในลักษณะเดียวกันและยังมี ข้อมูลอ้างอิงจาก กรณีต่างประเทศที่ม
คืออย่างที่บอกคุณผู้ชมค่ะตอนที่มีการแถลงตำรวจใช้คำว่าบาดแผลโค้งเว้าที่มีลักษณะเดียวกันในวันแถลงสรุปคดี
เนื่องจากมันมีข้อจำกัดทางกฎหมาย ไม่ สามารถนำ บาดแผล จากศพ มาเสนอ ได้ ว่าลักษณะ บาดแผลมีการโค้ง เว้าในลักษณะนี้ ซึ่งเมื่อจำลอ
อันนี้เราเชื่อว่าคุณผู้ชมเข้าใจนะจากการแถลงชี้แจงวันนี้
ที่ตำรวจบอกว่ามีข้อจำกัดทางกฎหมายที่ไม่สามารถนำบาดแผลจากศพคุณแตงโมจริงมานำเสนอได้
แผลหลังการเย็บมีรูปโค้งเว้าเป็นตัวเอส แล้วบาดแผลอันเนี้ยมันค้นได้คือ Google เลยอะ
แล้วเขาก็เลยเอาภาพเหล่านี้มาใช้ คือประหนึ่งว่าเอามาแทนลักษณะบาดแผลในร่างของคุณแตงโม
แต่ไปบอกว่าถูกใบพัดเรือซึ่งชาวเน็ตเข้าไปดูบอกอุ้ยเหตุการณ์นั้นเขาไม่ใช่ใบพัดเรือนะ
ใช่เพราะเขาไม่ได้บอกว่าโดนใบพัดเรือจริงหรือเปล่าไงคะ
เขาเป็นเรื่องของเหตุการณ์ในงานเลี้ยงด้วยอะไรอย่างนี้
วันนี้ตำรวจก็เลยขออภัยประชาชนที่นำภาพซึ่งไม่ได้ระบุแหล่งที่มาอย่างครบถ้วน
ทำให้เกิดความเข้าใจที่กำกวมและมีข้อสงสัย
แล้วก็ยืนยันว่าไอ้ภาพภาพนี้ที่เป็นประเด็นดราม่าอยู่ตอนนี้ค่ะ
ตำรวจยืนยันว่ามันไม่ได้ส่งผลทำให้รูปคดีสำนวนคดีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเลยนะคะ
เนี่ยอันนี้ที่คนแบบติดใจกันมากว่าเอาแล้วสำนวนที่ส่งไปยังอายการเนี่ย
คือมันมันรัดกลุ่มขนาดที่จะเชื่อถือได้หรือเปล่าว่า
มันเป็นอย่างที่ตำรวจแถลงสรุปคดีวันนั้นจริง
ใช่ค่ะเพราะว่าสำนวนคดีตอนนี้ก็อยู่ที่อายการนะคะ
คือตอนนี้รอฟังอายการว่าทางอายการจะตีกลับไปที่ตำรวจ
หาหลักฐานเพิ่มสอบปากคำเพิ่มหรืออะไรหรือเปล่า
หรือว่าหลักฐานมันจะชัดถึงขั้นที่ว่าอายการจะส่งฟ้องศาลได้เลย
ก็รอฟังทางอายการ ครับ แล้วที่ตำรวจแถลงวันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะ
ตำรวจท่านก็นำคลิปข่าวของเราอะค่ะพี่อุ๋ย
ออกอากาศไปเมื่อยี่สิบห้าเมษายน
ก่อนแถลงวันหนึ่ง ใช่ค่ะเพิ่งเอาไปเปิดวันนี้ค่ะ ครับ
แล้วก็ให้สื่อมวลชนดู คือดิฉันเล่าเนอะค่ะ
ที่ตำรวจเอาไปนั่นแหละ ยังไงตำรวจท่านเอาไปวันนี้ยังไง
คือทีมข่าวของทีมข่าวของเราเนี่ยที่ไปทำข่าวนี้คือไปคุยกับผู้ชายคนนึง
เราใช้เป็นนามสมมุติเนาะผู้ชายคนนี้เขาประสบอุบัติเหตุ
เขาถูกเรือสปีดโบ๊ทพุ่งชนแล้วเขาก็ตกลงไปในน้ำ
แต่เขาตกจากทางหัวเรือนะ แล้วก็ถูกใบพัดเรือปั่นขา
แต่ใบพัดเรือเราก็บอกไปแล้วแหละว่า
มันไม่ได้เหมือนกับใบพัดเรือสปีดโบ๊ทที่คุณแตงโมประสบเหตุนะ
เพราะเราไม่รู้ว่าใบพัดเรือมันยี่ห้อเดียวกันหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่า
แต่เป็นใบพัดเรือนี่แหละปั่นขาแล้วขาก็จะมีแผล

ตำรวจก็เลยเอาข่าวของเราอันนี้ ไปแถลงวันนี้
เหมือนกับว่าเนี่ยก็ดูภาพนี้ดูข่าวนี้ของไทยรัฐก็แล้วกัน
ก็จะได้เข้าใจว่ารักษณะแผลเป็นยังไง
คือวันนี้หลังจากที่ตำรวจแถลงเนี่ย
เหมือนที่คุณเข็มมาสอนบอกใช่ไหม
ว่าอ๋อก็อยากจะหาแผลของคุณแตงโมมาเทียบเคียงให้ดู
เพราะว่าไม่สามารถนำแผลจากภาพของศพจริงเนี่ยมาให้ดูได้
ก็ไปเสิร์ชหาดูแล้วก็ได้ภาพนี้มา
ปรากฏคนก็ไปตรวจสอบต่อ
แล้วก็ปรากฏว่าก็ตรวจสอบจากภาพที่ตำรวจเอามาแถลง
เอ้าไม่ใช่เหตุการณ์แบบนี้นี่

เอาแล้วท่านไม่ตรวจสอบท่านจะไปผิดเรื่องของละเมิดอะไรเองหรือเปล่า
ท่านนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จเองหรือเปล่า
แล้วท่านไม่ตรวจสอบหน่อยเหรอไปขอเขาหรือยังอะไรหรือยัง

ไทยรัฐทีวีเขาก็เคยนำเสนอข่าว
ค่ะว่าบาดแผลจะเป็นลักษณะแบบนี้

ตำรวจไม่ได้ถามเราไม่ได้ขอเรามาอะไรไม่ได้บอกเราก่อนจริงนะฮะ

ทำงานร่วมกับตำรวจอะไรหรือเปล่า

แล้วก็ส่วนเหตุการณ์ในข่าวตรงนี้เนี่ย
ค่ะ อันนี้ต้องขอขอ
แล้วไปเจอภาพนี้เลยไม่ใช่นะฮะ
ทีมข่าวของเราเนี่ยลองหาข้อมูลว่า
มีใครเคยประสบเหตุเรื่องของตกเรือแล้วถูกใบพัดเรือบาดบ้าง
แล้วก็ทีมข่าวของเราไปเจอตัวผู้ชายท่านนี้จริง
แล้วก็ไปขอสัมภาษณ์เขาแล้วก็ไปขอดูบาดแผลที่ขาของเขา
ก็คือสิ่งที่เรานำเสนอที่ทีมข่าวเรานำเสนอมันมีที่มาที่ไป
แล้วมันก็มีหลักฐานเนี่ยเราก็ให้ดูแผลแบบนี้ค่ะ
แต่ดิฉันเล่าเองอะข่าวนี้ดิฉันก็ย้ำไปแล้วว่า
แต่เหตุการณ์มันต่างกันนะจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณตังโม
ที่ผู้ชายคนนี้ตกเรือมันก็ต่างกันเพราะเราไม่รู้ว่าคุณแตงโมตกเรือจุดไหนใช่ไหมตอนที่เรานำเสนอข่าวนี้ไปเพราะว่านำเสนอก่อนที่ตำรวจแถลงแล้วก็ใบพัดที่ไปบาดขาผู้ชายคนนี้ใบพัดเรือเราก็ไม่รู้ว่าขนาดเดียวกันยี่ห้อเดียวกันเหมือนกัน
กับเรือสปีดโบ๊ทที่คุณตังโมนั่งไปหรือเปล่า
ความโค้งเว้าจะเท่ากันหรือเปล่าก็ไม่รู้คือความจริงแล้วเนี่ย
แม่ถ้าพี่ตำรวจวันนั้นเรา ยี่สิบห้านะก่อนแถลงสรุปคดีวันหนึ่ง

เสิร์ชหาเลยไปเจอของนู่นเลย ไปเจอของฝรั่งต่างชาติเขาเลย
แล้วเหตุการณ์ไม่ได้ถูกใบพัดเรือด้วย

คนยิ่งมีคำถามเพราะว่าพอเขาดูอ้าวตำรวจบอกเอาลองดูสิเนี่ย
คนคนเลยบอกคุณตำรวจคะอย่างนี้

คุณตำรวจคะแต่ภาพนี้มันคือภาพที่ตกจากหัวเรือนะคะ
งั้นแสดงว่าแตงโมตกจากหัวเรือสิคะคุณตำรวจ

ผู้ชายคนนี้เขาตกจากหัวเรือจริงเขาบอก

หัวเรือของเขานะอ่าลำของเขา
อ้าวอีกท่านหนึ่งบอกอ้าว เนี่ยดูจากข่าวไทยรัฐนี่แหละ
ที่ตำรวจบอกให้ดูเนี่ยหัวเรืออีกยิ่งแก้ยิ่งเข้าทาง

นี่นะฮะ อ้าวอีกท่านหนึ่ง บอกว่าที่ต้องเอาแผลฝรั่งมาให้ดู

อันนี้เราก็ไม่รู้นะท่านนี้เขาบอกมาว่าอย่างนี้
นะไม่มีปัญหานะตำรวจบอกให้ใช้ภาพแผลจากไทยรัฐได้เลย
ข้อมูลสื่อก็หาเองไปสัมภาษณ์กันเองงงไปหมดอะไรประมาณอย่างนี้
อีกท่านหนึ่งแล้วกันนะฮะบอก เนี่ยออกมาแก้ตัวแหละไม่มีความสำนึกผิดด้วย

มีไปอ้างอิงข่าวจากไทยรัฐอีก
ตกจากส่วนไหนของเรือนู่นนี่นั่น

เดี๋ยวฟังทนายเดชาหน่อยแล้วกันเนาะ
ทนายเดชาเนี่ยทนายแม่นะ
ทนายในคดีของคุณแตงโมนะครับ

โทรมาหาเรื่องรูปภาพบาดแผลจากต่างประเทศแล้ว

ที่เอารูปบาดแผลนั้นมาใช้ประกอบ
เพื่อให้เห็นแนวโค้งเว้าของแผลของคุณตังโมว่าเป็นอย่างไร
เพราะไม่สามารถเอารูปบาดแผลจริงจากศพคุณแตงโมมาใช้ประกอบได้
เมื่อถามว่าที่ตำรวจระบุในคลิปเป็นรอยแผลจากใบพัดเรือเนี่ย
ทนายเดชาบอกว่าอาจจะเป็นการสื่อสารที่คลาดเคลื่อน
ก็เพื่อนำมาอธิบายให้ประชาชนเข้าใจง่ายก็เท่านั้น
ส่วนพยานหลักฐานที่ใช้พิสูจน์ความจริงและความผิดของผู้ต้องหา

ดังนั้นรูปภาพนั้นไม่มีผลต่อรูปคดีอย่างแน่นอน
แล้วก็บอกว่าจะไปกับแม่ไปพบอายการ
เพื่อดูความเรียบร้อยของสำนวนต่อไป ค่ะ

ตำรวจสรุปเนี่ยค่ะมันจะไม่เป็นประโยชน์ต่อลูกความของเราเอง
ไม่มีเลยครับยังไม่เห็นมีอะไรที่มันดูมีพิรุธเลย
แต่ว่าเดี๋ยวผมกลับจากต่างจังหวัดเนี่ยประมาณวันจันทร์เนี่ยนะ
เดี๋ยวผมจะประสานไปยังอัยการดาวอัยการจังหวัดนนทบุรี
เพื่อขอเข้าพบ ว่าสำนวนตำรวจเนี่ยมันสมบูรณ์ไหม

หรือใครจะมีพยานหลักฐานอะไรจะส่งให้ผมก็ได้นะผมคุณแม่จะ
พบอัยการจังหวัดนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ผมดูแล
ทำหน้าที่เต็มที่ อืมก็
นี่แหละสำคัญเลยก็คือก็กังวลใจเกี่ยวกับเรื่องสำนวนคดีไง
ว่ามันจะไปกระทบอะไรไหมกระทบกับรูปคดีไหมอะไรแบบนี้นะคะ

ทนายเดชาก็บอกว่ารูปนั้นไม่ได้อยู่ในสำนวน
เอามาประกอบการแสดงความเข้าใจให้กับประชาชนในการสรุปสำนวนอะไรประมาณอย่างนั้น
ทีนี้ค่ะก็ต้องขออนุญาตเล่าให้คุณผู้ชมฟังอีกทีนึงก็แล้วกันนะคะ
สำหรับคลิปข่าวที่ทางตำรวจนำไปแถลงชี้แจง
เกี่ยวกับเรื่องของภาพบาดแผลที่ทีมข่าวของเราได้นำเสนอไป
เมษายนนะคะก่อนวันที่ตำรวจแถลงสรุปสำนวนคดีของคุณแตงโมนะคะ
คือผู้ชายคนนี้ค่ะเราขอใช้เป็นนามสมมุตินะคะ
เราก็ได้ติดต่อคุยกับเขาขอเรียกเขาว่าคุณบอลก็แล้วกัน
เขามีอาชีพขับเรือโดยสารนักท่องเที่ยว
เขาคุยกับนักข่าวของเราว่าสี่ปีก่อนเขายืนอยู่บนหัวเรือ
เรือของเขาเองอะนะเขายืนอยู่ที่หัวเรือ
แล้วสปีดโบ๊ทพุ่งมาชนเรือเขา ซึ่งอยู่ห่างจากฝั่งสิบเมตร
แล้วเรือสปีดโบ๊ทที่พุ่งมาชนเนี่ยเหมือนกับว่าเขาเข้าเกียร์เดินหน้าค้างเอาไว้
พอสตาร์ทเครื่องพุ่งเลยชนเรือคุณบอลเลย
คุณบอลตกลงไปในน้ำจากหัวเรือของคุณบอลเองนะคะ
แล้วเรือสปีดโบ๊ทเหมือนกับพอชนปุ๊บแล่นผ่าน
แผลมีลักษณะเป็นรอยแหว่งเหมือนกล้ามเนื้อถูกตัดหายไปประมาณหนึ่งฝ่ามือค่ะ
แผลลึกจนเห็นกระดูกเส้นเอ็นขาด
ส่วนอีกแผลนะคะโดนใบพัดเฉือนกว้างสักนิ้วหนึ่ง
รวมแล้วขาซ้ายเนี่ยมีสองแผล
ขาขวาค่ะมีรอยแผลคล้ายตัวเอสตั้งแต่หัวเข่าลงไป
ถูกใบพัดเรือเฉือนเนื้อไปจนถึงใต้ข้อพับขา
เส้นเลือดใหญ่ขาดเลยนะคะ
แล้วก็มีแผลที่หน้าขาด้านบนเลยหัวเข่า
ประมาณสักสี่นิ้วถูกใบพัดกรีด
คล้ายกับโดนฟินเรือด้วย
ต้องเย็บแผลแผลเนี้ยมันจะเป็นเส้นตรง
ส้นเท้าก็มีรอยใบพัดนะคะเอ็นขาดเหมือนกัน
ทุกวันนี้เนื้อที่มันแหว่งไปอะค่ะคุณผู้ชมยังขึ้นมาไม่เต็มเลยอะค่ะ
แล้วก็แผลมันจะเป็นสีดำทั่วขาทั้งสองข้างเลยนะคะ
ทีมข่าวของเราก็ถามคุณบอลนามสมมุตินะคะ
ถามไปตั้งแต่วันนั้นแล้วแหละที่นำเสนอออกข่าวไปอะค่ะ
ทีมข่าวเราถามไปเลยตรงว่าคิดว่า
มันเหมือนหรือต่างกับเหตุการณ์ของคุณตังโมนิดา
คุณบอลก็ตอบเราว่า มันก็มีทั้งเหมือนทั้งต่าง
เหตุการณ์ที่เกิดกับคุณบอลเกิดตอนเย็นมันไม่มืดเหมือนเหตุการณ์ของคุณตังโมไง
แม่น้ำที่เป็นจุดเกิดเหตุมันก็ต่างกัน
ของคุณบอลแม่น้ำเล็กแล้วก็ห่างจากฝั่งแค่สิบเมตร
ก็เลยไหว้เข้าฝั่งได้ก็เลยรอดชีวิต
คือกรณีนี้เนี่ยค่ะอย่างที่พี่อุ๋ยแล้วก็ดิฉันพยายามจะอธิบาย
ว่าทีมข่าวของเราหาข้อมูลจนไปเจอจริง
ว่ามีผู้ชายคนนึงประสบเหตุถูกใบพัดเรือฟันขา
เราก็เลยอยากจะนำเสนอให้เห็นถึงบาดแผล
ที่ถูกใบพัดเรือฟันว่ามันจะลักษณะแบบไหนอย่างไร
คือเราบอกไม่ได้หรอกค่ะว่ามันเหมือนหรือต่างกับแผลของคุณแตงโม
เพราะว่าตำรวจแถลงก็ไม่ได้นำภาพจริงบาดแผลจริงของคุณแตงโมมาให้ดู
ครับ แล้วก็กรณีที่เกิดขึ้นกับคุณบอลผู้ชายท่านเนี้ย
มันก็ต่างกันในจุดที่ยืนอยู่ก่อนจะตกลงไปในน้ำ
คุณบอลยืนอยู่หัวเรือ แล้วก็เรือสปีดโบ๊ทของคุณที่มาชนคุณบอลอะ
เราก็ไม่รู้ว่ารุ่นไหนยังไงใบพัดรุ่นไหนอย่างไร
เราก็ไม่สามารถฟันทงได้ว่าแผลมันจะเหมือนหรือต่างจากแผลที่ขาของคุณแตงโมนิดานะคะ
เพราะเขาถูกใบพัดของอีกลำนึงนะค่ะอ่า
ท่านผู้ชมครับวันนี้หลังจากที่ตำรวจได้ออกมาแถลงชี้แจงเรื่องของภาพที่เอามาใช้
แล้วก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากมายเนี่ยนะฮะ
นายสันทนประยูณรัฐอดีตตำรวจสันติบาลนะครับ
ซึ่งก็พยายามที่จะหาความจริงในคดีของคุณแตงโม
แล้วก็ตั้งสมมุติฐานไปในเรื่องของการฆาตกรรม
เรื่องนี้นะครับหลังจากที่ตำรวจเอาภาพบาดแผลมา ประกอบวีดีโอเนี่ย
แล้วก็มีความสับสนเกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ
นายสันทนะบอกว่าความผิดพลาดประเด็นนี้ต้องเรียกว่าผิดพลาดตั้งแต่ต้นทาง
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการตรวจสอบเก็บวัตถุพยานหลักฐานต่าง
เหมือนตำรวจจงใจจะรีบปิดสำนวนเพราะมีทงมาตั้งแต่ต้นว่าให้เป็นอุบัติเหตุจากความประมาท
และยิ่งนานไปกว่านี้ตำรวจยังไม่ทำให้คดีของคุณตังโมเป็นที่ยอมรับของสังคมได้
ตำรวจเองก็จะอยู่ยากเพราะความน่าเชื่อถือจะไม่มีเหลือแล้ว
เพราะแค่ทุกวันนี้ตำรวจเองก็แทบจะกรอบกู้ภาพลักษณ์ตัวเองไม่ได้อยู่แล้ว
ในเรื่องของภาพลักษณ์ชื่อเสียงองค์กรมันก็จะตกต่ำลงไปเรื่อย
ก็ยังไงเนี่ยถ้าสรุปสั้นๆเลยก็คือคุณสันทนะมองว่า
ภาพลักษณ์ของตำรวจความน่าเชื่อถือของตำรวจตอนนี้ไม่มีแล้วถูกไหมคะ

มันเป็นเรื่องเรื่องยากมากนะที่เขาจะกรอบกู้ภาพลักษณ์อะไรกลับมา
และรวมถึงความ เชื่อถือศรัทธาในองค์กร
เรื่องนี้ก็เลยมีประเด็นทุกวันนะฮะ

คือทีแรกคิดว่าถลงแถลงสรุปแล้วจะไปรอทางฝั่งทางฝ้าของทางอายการเลย

นึกว่าตอนนี้ก็คือรอทางอายการอย่างเดียวอะค่ะ

อย่างในทวิตเตอร์ว่าถ้าตกท้ายเรือความเร็วเท่านี้
เรือช้าแล้วถูกดูดเข้าไปเนี่ย
ทำไมใบพัดเรือเนี่ยไม่ดูดขยะไปหมดเลยเหรอ

อะเดี๋ยวตามกันต่อเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา